ที่ถูกรถตู้เป็นรถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์

ใช่ค่ะเมื่อวานนี้เราไปคุยที่โรงพยาบาลมา
ก็เปิดเผยเปิดใจกันเยอะแยะแล้ว
แต่วันนี้ไปฟังการช่วยเหลือของเจ้าหน้าที่ชุดกู้ภัยหน่อย

ใช่ค่ะเจ้าหน้าที่ชุดกู้ภัยบอกเลยว่า
พอไปเห็นที่จุดเกิดเหตุนะในใจคิดเลยว่า
เสียชีวิตแน่ดูสภาพรถแล้ว
แต่ได้ยินเสียงเขาส่งเสียงมาจากในรถ
โอ้โหมีสติจริงเจ้าหน้าที่กู้ภัยยังบอกเลยว่า
มีสติมากยอมรับเลย
คือเขาบอกไม่ตายก็สาหัส
ก็แบนซะขนาดนั้นอะใช่
นะฮะแต่การช่วยเหลือของเจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ย
ต้องถือว่าสำคัญมากนะใช่ค่ะเขาต้องมีวิธีการ
แต่ละขั้นแต่ละตอนนะคะเพราะว่าตู้คอนเทนเนอร์ที่ล้มมาทับเนี่ย
น้ำหนักเยอะสี่สิบกว่าตันดังนั้นคือต้องระวังทุกวินาที
มันสามารถจะร่วงลงมาเมื่อไหร่ก็ได้อะ ไม่ใช่แค่เรื่องของความเร็ว
ใช่ค่ะ ต้องช่วยด้วยความรวดเร็วเท่านั้นนะ
วิธีต้องถูกต้องด้วยนะพลาดขึ้นมานี่ล้มคลื่นมาอีกรอบนึงเนี่ย
ใช่ หนักนะครับวันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวี
เราได้ไปคุยไปเปิดใจกับนี่ฮะชุดเจ้าหน้าที่กู้ภัยในวันนั้น
เจ้าหน้าที่กู้ภัยของมูลนิธิร่วมกระตันอยู่วันนี้เขาก็ช่วยกันเอาเครื่องตัดถ่างเครื่องไม้เครื่องมือ
ที่เป็นอุปกรณ์ในการช่วยชีวิต ในเหตุการณ์วันนั้นมาให้ผู้สื่อข่าวของเราดูด้วยนะครับ
พร้อมกับเล่าวินาทีที่เข้าไปช่วยเหลือนายวรวุฒิอยู่ญาติมากอายุ สี่สิบเอ็ด ปี
หัวหน้าโฟร์แมนประจำการบินไทยสุวรรณภูมิ ที่ถูกรถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์พลิกคว่ำ
ทับรถโตโยต้าฟอร์จูเนอร์ที่เขาขับมา เหตุการณ์เกิดขึ้นที่หน้าโรงเรียนวัดพลมานีเขตลาดกระบังกรุงเทพนะครับ
เมื่อ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม ท่านก็ติดตามข่าวสารกันเยอะแยะแล้วนะครับ
เจ้าหน้าที่ท่านนี้ชื่อว่านายอัญวุฒิโพอำภัยเป็นหนึ่งในเจ้าหน้าที่อาสาของร่วมกระตันอยู่นะครับ
ที่ไปช่วยกันในวันนั้นแล้วก็ช่วยนายวรวุฒิออกมาจากซากรถฟอร์จูเนอร์ได้
เขาบอกว่าแวบแรกที่ไปเห็นสภาพรถนะคุณเขียนมาสอนคือมันถูกพับถูกทับจนแบนแบบ
แบนเป็นแพนเค้กอะเขาใช้อย่างนี้เลย คือมันแบนมากจริง
แถวบ้านผมบอกต้องแบนเป็นกล้วยปิ้ง มันทับแบบทับแบนเลยอะแบนอย่างนั้นเลย
คือไม่ตายก็ต้องหนักอะ ใช่คิดว่าคนที่อยู่ในรถเนี่ยนะ
ไม่เสียชีวิตก็สาหัสแต่พอได้ยินเสียงนายวรวุฒิโต้ตอบออกมา
แล้วก็โต้ตอบอย่างมีสติด้วยก็เลยช่วยกันรีบประเมินสถานการณ์
สิ่งแรกที่ทำก็คือให้ทีมพยาบาลของมูลนิธิมาพูดคุยกับผู้ที่อยู่ในรถก่อน
เขาก็คงบาดเจ็บอยู่นั่นแหละ แล้วระหว่างนั้นก็ช่วยกันระบายน้ำหนักถั่วลิสงที่อยู่ในตู้คอนเทนเนอร์ออกไปให้มากที่สุด
ภาพแรกที่เราก็เห็นคือใต้ตู้คอนเทนเนอร์เนี่ย
หลังจากที่รถตู้คอนเทนเนอร์พลิกตะแคงแล้วเนี่ยใต้ตู้คอนเทนเนอร์คือ มีรถยนต์นั่งทั้งคันนะครับ
แบนราบอยู่นะครับแต่ว่าเราสิ่งแรกที่เราทำก็คือหาข้อมูลนะครับจากคนที่เห็นเหตุการณ์โดยรอบ
รวมไปถึงร้องสอบถามนะครับค้นหาเขาเรียกว่าการค้นหาทางกายภาพ
ก็โชคดีว่าวันวันเกิดเหตุนะครับ ผู้ได้รับบาดเจ็บเนี่ยมีสติดี แล้วก็สามารถ สื่อสารกับเราพอพอจะเข้าใจครับ
สิ่งแรกที่เรากังวลนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาจากเหตุการณ์แบบนี้โอกาสรอดชีวิตจะน้อยมาก
ที่ที่มีการทับแบบลักษณะแบนเป็นแพนเค้กแบบนี้นะครับ เพราะปกติถ้าเผื่อลักษณะการทับที่เป็นทรงให้เป็นตัว วี หน่อย
ให้มีช่องว่างเยอะๆเนี่ยโอกาสรอดของผู้ประสบภัยก็จะเยอะขึ้นนะครับ
แต่วันนั้นสิ่งหนึ่งที่เรากังวลที่สุดภาพแรกที่เราเห็นคือรถถูกทับแบนมาทั้งคันนะครับ
มีทีมพยาบาลของร่วมกตัญญูเราเนี่ย เข้าดูแลคนไข้ทันทีเลยนะครับ
มีการให้ ตั้งสติอย่าตื่นเต้นตั้งสติใช้หายใจระบบการหายใจให้ รักษาออกซิเจนไว้นะครับ
แล้วก็ให้เขาบีบแตรสื่อสารกับเราเป็นระยะอย่าอย่าบีบ
เพราะตอนแรกเขาตกใจตอนแรกที่ไปถึงนี่เขาบีบแบบค้างยาวเลย
เราคิดว่าคิดว่า ตัวถังมันกดทับด้วยซ้ำแต่ไม่ใช่นะครับ

ใช่บอกโอ้โหคือเราก็ไปคุยกับนักวิศวกรรมยานยนต์เหมือนกันนะเดี๋ยวมาเล่ารายละเอียดให้ฟัง
แต่เบื้องต้นเนี่ยเขาบอกว่าดูจากภาพเหตุการณ์เนี่ยโอกาสรอดหนึ่งในสิบล้านนะคุณภาคภูมิ หนึ่งในสิบล้านใช่ หนึ่งในสิบล้าน
เดี๋ยวค่อยฟังนะเดี๋ยวเรามีให้ให้ฟังเรื่องนี้ด้วยนะครับ
ส่วนวิธีการช่วยเหลือของชุดกู้ภัยในวันนั้นนะครับท่านผู้ชมครับ

ก็คือใช้เครนมาพยุงตู้คอนเทนเนอร์เอาไว้
ไม่ให้มันร่วงถล่มลงมาอีกนะครับ
แล้วก็ใช้อุปกรณ์ตัดทางตัดเบาะนั่งข้างคนขับออก
เพื่อจะดึงร่างผู้บาดเจ็บออกมา
ระหว่างนั้นก็ทำควบคู่ไปกับการสอบถามผู้บาดเจ็บเป็นระยะ

สิ่งแรกที่ทำคือตักถั่วเหลืองออก
เปิดท้ายและตักถั่วเหลืองออกจากตู้คอนเทนเนอร์
คือถ่ายน้ำหนักให้เบาที่สุดนะครับ
วันนั้นก็รีบคือเหมือนกับทำแข่งกับเวลานะครับ
ตักถั่วเหลืองออกมาแล้วก็เกลี่ยออกไป
สิ่งที่สามารถตัดเอาร่างของผู้ได้รับบาดเจ็บออกมาได้
ก็จะเป็นเนี่ยครับสองตัวนี้นะครับ
นอกจากเราใช้แรมในการกางออกนะครับ
พยุงพยุงตู้คอนเทนเนอร์ให้รับน้ำหนักนะครับ
พยุงน้ำหนักของตู้คอนเทนเนอร์ไว้แล้วเนี่ย
ตัดเสร็จแล้วเราก็ใช้ตัวนี้ถ่างประตูนะครับ
ทางประตูให้อ้าออกทางประตูให้กว้างออก
แล้วก็ใช้ใบมีดตัด หูประตูนะครับ

แล้วก็ ค่อยๆเอาครีมใบมีดเนี่ยเข้าไปตัดขาเก้าอี้
เก้าอี้นั่งด้านซ้ายของ ด้านข้างคนขับนะครับ

ตัดเก้าอี้เสร็จก็เอาเก้าอี้ออกอีกตัวหนึ่ง
ก็จะมีพื้นที่กว้างขึ้นมากขึ้นนะครับ
ตัดเก๊ะกลางออกอีกอันหนึ่งนะครับ

เปิดประตูหลังได้เจ้าหน้าที่อีกส่วนหนึ่ง

ก็ทำการสไลด์ spinal board เข้าไป
แล้วก็ใช้ครีมใช้ครีมถ่างตัวนี้นะครับ
บิดอ้าออก ฉีกคอนโซลให้อ้าออก
แล้วก็ สไลด์ตัวผู้บาดเจ็บออกมา
นี่ไงเวลาเราฟังข่าว

ทั้งตัดทั้งทาง ต้องศึกษานะต้อง
ต้องฝึกมานะถึงจะใช้เป็น นะ ใช่ ค่ะ

ช่วยให้การทำงานของเจ้าหน้าที่ง่ายขึ้นมาก
พร้อมกับฝากบอกประชาชนว่า
ถ้าหากประสบภัยลักษณะแบบนี้
ก่อนอื่นเลยท่านพยายามควบคุมสติให้มากที่สุด
ถ้าเกิดว่าอยู่ในจุดที่ประสบเหตุแล้ว

พยายามสื่อสารกับเจ้าหน้าที่ให้ได้มากที่สุด

เราอยากได้อุปกรณ์เครื่องตัดถ่างอย่างเงี้
ที่เป็นตัวค้ำยันแบบนี้เยอะที่สุด
เราร้องขอก็จะมีพี่น้องอาสาสมัคร
จากหลายพื้นที่ที่อยู่ใกล้ๆรอยต่อเนี่ยเดินทางมา

ภาคประชาชนที่ไม่ใช่เจ้าหน้าที่

สื่อที่เป็นไลฟ์สดเนี่ย

มีเจ้าหน้าที่ของที่เขาขับรถเคนรถยกเนี่ย

เนี่ยที่เกิดเหตุอะอยู่ใกล้กับเราเลย
เขาอยากเขาเขาอยากได้รถเคนรถยกพวกนี้

หัวหน้าเขาโอเคเขารีบขับมาเลยนะครับ

เพราะว่าการตกใจเนี่ยจะทำให้ระบบการหายใจของเรา

จะทำงาน และหัวใจมันจะหายใจเร็ว
ออกซิเจนก็จะใช้มากขึ้นนะครับ

ตกอยู่ในภาวะของ

ถ้าสื่อสารอะไรกับคนภายนอกได้พยายาม

ก็รถที่มาช่วยเหลือก็ต้อง

น้ำหนักของตู้คอนเทนเนอร์บรรทุกถั่วลิสงมาสี่สิบกว่าตันนะนะ
ใช้เวลาสองชั่วโมงกว่าจากเที่ยงไปถึงบ่ายสองสี่สิบห้า

แล้วก็อย่างที่บอกว่าวันเกิดเหตุเป็นวันหยุด

ก็มีพลเมืองดีทั้งรถแบ็คโฮทั้งรถเครนก็มาช่วยนะคะ
ทีนี้เนี่ยทางผู้บาดเจ็บคุณวรวุฒิก็บอกว่าอยากจะขอบคุณพี่เหล่านี้ค่ะ
พลเมืองดีต่างที่มาช่วยกันอย่างที่เห็นในภาพคือเขาแบบ

พลเมืองดีพอเขาเห็นข่าวเขาก็มาช่วย
ตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าคนขับรถเครนไปเยี่ยมทุกวันเลยนะคะ
แต่ยังไม่เจอคนขับรถแบ็คโฮลนะคะ
ทางผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเขาบอกว่าถ้าเขาได้รับเงินชดเชยค่าเสียหาย
จากทางฝั่งของรถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์เนี่ย

ที่มาช่วยเขาทุกคนเลยอะ จริง เป็นน้ำใจ
คือทั้งสองคนทั้งสองคันนี้เขาก็ไม่ได้เรียกร้องอะไรหรอก

ทีนี้นักข่าวของเราก็ขออนุญาตไปถึงโรงพยาบาลอีกรอบหนึ่ง
ที่โรงพยาบาลวิพารามย่านพัฒนาการนะคะ
ไปสอบถามความคืบหน้าอาการบาดเจ็บของคุณวรวุฒินะคะ
ตอนนี้อาการดีขึ้นร้อยละหกสิบแล้วนะคะ

คาดว่าอยู่โรงพยาบาลอีกสัก สามสี่ วันก็คงกลับบ้านได้

คืออ่อนแรงมากยกไม่ได้เลยนะคะ
เพราะว่าคุณวรวุฒิบอกแล้วว่าตอนที่ตัวคอนเทนเนอร์มันร่วงลงมา
เขาตะแคงซ้ายแล้วเอามือซ้ายมาประคองไว้ที่คอเขา
ระหว่างคอกับพวกเบาะพวกคอนโซลพวกอะไรแถวตรงกลางรถ
มือซ้ายตอนนี้ข้อมือซ้ายเลยไม่มีแรง
เดี๋ยวก็ต้องไปตรวจแบบละเอียดเพิ่มเติมนะคะ
วันนี้คุณวรวุฒิกับภรรยาก็ฝากขอบคุณทุกคนเลยค่ะ

คนขับรถเครนไปเยี่ยมทุกวันตอนนี้รู้จักกันแล้วไปทุกวันเลย
ถ้าเกิดได้ค่าเสียหายค่าทำขวัญอะไรมา
แบ่งให้กับทุกคนเหล่านี้ค่ะ
เป็นค่าตอบแทนเป็นสินน้ำใจเล็กน้อยนะคะ
ส่วนเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในรถ
ของคุณวรวุฒิเมื่อวานเราเล่าไปหมดแล้วนะคะ
แต่ว่ามีอยู่อย่างหนึ่งที่เราไม่รู้ที่มาก็คือตะกรุดนะคะ

คือคุณวรวุฒิบอกว่าพ่อตาให้มาตอนแต่งงาน

คือเราต้องตอบคุณผู้ชมให้ได้ทุกเรื่องค่ะ

เอานะก็เขาให้ให้กันมาไง

ถามหมดเลยค่ะครับตะกรุดนี้นะคะของหลวงตาป้อค่ะ

พระครูวรกิจสารธรรมนะคะ
อดีตรองเจ้าคณะตำบลดงลิง

หรือวัดโพธิญาณชัยสถานมงคล
อำเภอกรรมลาศัยจังหวัดกาลสิน

ภรรยาของคุณวรวุฒินิดนึงนะคะ ที่สำคัญนะคะบริษัทของ รถยกรถเคนนะคะ คือถึงเราจะยังไม่ทราบว่าเป็นบริษัทอะไรนะคะแต่ตอนนี้ก็คือว่าเราก็รู้แล้วว่า น้องเขาน่ะได้มาเยี่ยมทุกวันนะคะ ค่ะแล้วก็ที่สำคัญที่
นะคะที่ที่ทำให้ พี่วุฒิรอดมาได้อีกที่หนึ่งก็คือ เป็นเท่าแก่นะคะ

ก็คือเท่าแก่ที่มาทำ

ก็คือเป็นรถตักดิน

ที่ที่คิดว่าคงไม่รอดแล้ว
ก็คือตัดสินใจถามเท่าแก่ว่า

อะไรประมาณนี้ค่ะวินาทีนั้นนะคะ
น้องวัดพลมณีนะครับที่ช่วยเหลือผมแล้วก็ทีมงานทุกคนแต่ผมได้ยินเสียง
ทุกคนที่ช่วยผมนะแต่ว่าณตอนนั้นผมอยู่ในรถมันมืดหมดเลย
ผมจำใครได้ยินแต่เสียงแต่ผมไม่รู้ว่าใครเป็นใครเลยผมออกมาเสร็จเขาก็ลากรถผมขึ้นรถพยาบาลแล้วผมก็ยังไม่ได้ขอบคุณใครเลย
ขอบคุณ ทีมทีมงานพี่บิน ที่ส่งเครื่องไม้เครื่องมือแบบครบครบ

มีน้องคนหนึ่งที่ขับรถรถยกอะครับ

แต่ว่าน้องเขามาคุมงานอยู่ที่ซอยห้าสี่วัดศรีวรีน้อย
เขาดูไลฟ์สดเสร็จปุ๊บเขาเห็นแล้วทำไมยกไม่ขึ้นสักทีอย่างเงี้ย
เขาก็รีบขับรถมาเลยสองคันมาช่วย ยกตู้คอนเทนเนอร์ขึ้นจากรถไอ้ฟอร์จูเนอร์ผม
ต้องขอบคุณเขาแก่ครับเขาแก่ของน้องเขาด้วยครับ
รู้สึกว่าเป็นเป็นน้าเขามั้งครับเป็นน้าเขามั้ง
เขาโทรไปขออนุญาตน้านะให้มาเขาบอกเขารีบขับมาเลย
คือได้ยินเสียงได้ยินหมดเลยทุกคนที่มาช่วยแต่ก็ไม่รู้ใครเป็นใครด้วยนะ
ตอนนั้นจังหวะนั้นติดอยู่ในซากรถน่ะ

ถ้ามันใช้ไม่ถูกทางมันก็โทษมหันเหมือนกันนะ

ข้อมูลข่าวสารแล้วก็มาช่วยเหลือกัน

เรื่องของการช่วยเหลือการแก้ปัญหา

เครื่องรางของขลังก็อันนี้ก็ตามความเชื่อนะ
แต่ถ้าเอาตามหลักของวิศวกรรมยานยนต์เลยนะครับ

ผู้เชี่ยวชาญมาให้นะครับท่านผู้ชมครับว่า

อัตรารอดถ้าเกิดเหตุลักษณะแบบนี้

เขาบอกว่าหนึ่งในสิบล้าน

คือถ้าเป็นรถเก๋งหรือว่ารถเล็กกว่านี้โอ้โหแย่แน่หรือว่าถ้าคอนเทนเนอร์มันร่วงมาผิดมุมอีกหน่อยนึงเนี่ยมันแย่แน่ ไม่ใช่
หมายความว่ารถรุ่นเดียวกันแล้วเวลาไปเจอแบบนี้ก็จะเป็นลักษณะรอดมาได้แบบนี้ทุกคันด้วยนะ ต้องจังหวะที่มัน
มาว่ามันไปอยู่ทับส่วนไหนยังไง มันทุกสิ่งทุกอย่างทั้งรถ
ทั้งไอ้มุมองศาของการทับ

คุณพี่วรวุฒิเอ็นตัวนอนไปฝั่งซ้ายอย่างนี้

แต่ถ้าวันนั้นเขาไม่เอนไม่เอียง อย่างนี้ นะอ่าเดี๋ยว ฟังนะครับที่ผู้เชี่ยวชาญเขาบอกไว้นะครับท่านผู้ชมครับ ใช่มันก็ลงตัวเขาอะ อืม ขับ Fortuner รอดเนี่ยนะต้องเรียกว่าเป็นหนึ่งในสิบล้าน
มันไม่ได้รอดได้ง่ายๆ เนื่องจากต
รถเนี่ยตรงเสาโครงของประตูเนี่ยของ Fortuner เนี่ยมันค่อนข้างแข็งแรง เพราะฉะนั้นพอทับลงมาเนี่ยเขาเบี่ยงไปก็ไม่ถูกทับตัว แล้วขณะเดียวกันยังมีพวงมาลัยกั้นอีกอีกที่หนึ่งเพราะฉะนั้นเขาก็โชคดี

ประธานสาขายานยนต์วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย

โดยบอกว่าหากตู้คอนเทนเนอร์ทับ

ไม่รอดชีวิตก็ได้ด้วยนะครับ
หากเป็นเหตุที่เกิดขึ้นกับรถประเภทอื่นที่เล็กกว่านี้

ความแข็งแรงก็จะไม่เท่ากับรถแบบ

เพราะฉะนั้นเวลาตามรถพวกนี้นี่ห่างๆมันไว้ก่อนดีกว่า

เรื่องของการมัดไอ้ของที่อยู่บนรถเนี่ย
ไม่รอบครอบไม่แนบเนียนพอ
บางทีก็เอาเชือกฟางมามัดไว้เฉยตอนนั้น
เจอพวกนี้ให้มันไปก่อนเลยดีกว่า

ถ้าเบรกเมื่อไหร่มันหลุดออกมาเลยทันทีค่ะ
อาจารย์ภูลพรนี่ได้รับการขนานนาม
เป็นอาจารย์แม่ด้านวิศวกรรมยานยนต์ของไทยนะฮะ
ท่านก็บอกว่าแม้ต้นเหตุที่แท้จริงจะมาจาก
คนขับรถสิบล้อที่ขาดสติ

แต่ก็มองว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐ

ขนส่งสินค้าของรถบรรทุกต่างด้วย
อย่างอันนี้รถพ่วงแล้วมีตู้คอนเทนเนอร์

ไม่อย่างนั้นมันก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นบ่อย